ส่วนช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูพิธีการขอฟ้าขอฝนนะฮะ
ของชาวพิศนุโลกของชาวอำเภอพรมพิรามกันหน่อยนะครับ
ก็มีการสืบสารเทศกาลสงกรานยกทงเข้าวัด
เพื่อขอฟ้าขอฝนแล้วก็เพื่อประกอบอาชีพ
เรื่องของเกษตรกรรมการค้าขายให้มีความเจริญรุ่งเรืองครับ
นี่แหละครับเป็นขบวนแห่ของหกหมู่บ้าน
ตำบลทัพยายเชียงอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
โดยมีนางรำนำหน้าขบวนเข้าไปยังบริเวณวัดหนองมะคัง
เพื่อร่วมงานประเพณียกทงเข้าวัด
ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายต่อหลายปีแล้วนะครับ
ตามประวัติความเป็นของประเพณีนี้
ยกทงเข้าวัดนี้นะครับจะจัดขึ้นหลังจากการสิ้นสุด

ก็จะมีการทำทงของชาวบ้านแต่ละหมู่บ้าน
โดยใช้ไม้ไผ่ลำใหญ่ที่สุดเท่าที่ชาวบ้านเขาจะหาได้คุณ
ขอให้เลือกกันมาเลยขอให้ลำใหญ่ที่สุดเลยนะครับ
ผูกติดด้วยสิ่งของที่จะนำมาถวายวัด

แล้วก็จัดขบวนของแต่ละหมู่บ้าน

ถือว่าเป็นการขอพรจากเทวดา

เพื่อประกอบอาชีพการเกษตรการค้าขาย
ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต

แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ
โดยบรรยากาศหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมทางศาสนาแล้วนะครับ
ชาวบ้านที่นำทงมาถวายวัดทั้งหกหมู่บ้านเนี่ย

แล้วก็ค่อยช่วยกันในการยกทงขึ้นแบบนี้นะครับ
เพื่อให้ชูช่อสู่ท้องฟ้า
ก็เปรียบเสมือนการถวายสิ่งของแก่เทวดา
เพื่อจะเป็นการขอฟ้าขอฝนขอโชคขอลาบ

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีดี

จังหวัดพิศนุโลกนั่นเองครับ
ก็เกิดขึ้นในหลายอำเภอนะคะสำหรับเทศกาลสงกรานยกธงเข้าวัด

เป็นการบอกลาวันสงกรานต์ สำหรับประเพณีนี้ นะคะ อื ม ครับ